เหตุยิงกันเนี่ยไม่เว้นแต่ละวันจริง

มาอีกแล้วค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนสิบห้ากุมภาพันธ์นะคะ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอชายาจังหวัดสุราชธานี
ผู้ชายอายุยี่สิบห้าปีถูกยิงตอนแรกบาดเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายเสียชีวิต
สาเหตุมันก็เป็นเรื่องของทะเลาะวิวาดกัน
ตอนแรกก็แค่ชกต่อยกันแต่ปัญหาก็คือฝ่ายหนึ่งมีปืนไง

พอมีปืนแล้วพอยิงใส่เนี่ยเหตุมันก็บานปลายนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวานนะคะสิบห้ากุมภาพันธ์
ที่ร้านอาหารริมถนนสายชายาสี่แยกชายาอำเภอชายาจังหวัดสุราธานี
เนี่ยค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิด

นายนรงเดชสังสิงในตามอายุยี่สิบห้าถูกยิงนะคะ

ถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอกระสุนเข้าที่หน้าอกเข้าที่ตัวสามแผลนะคะ

คนก่อเหตุในโจ้ตามภาพเมื่อสักครู่อะค่ะ
นายจิรายุทธ์เสวตสินอายุ
แล้วคนก่อเหตุเนี่ยนะคะเป็นลูกชายผู้ใหญ่บ้านคนดังในอำเภอชายาด้วย
จากการสอบถามข้อมูลมานะคะทีมข่าวเราได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยในตามคนที่ถูกยิงนะคะกับเพื่อนอีกห้าหกคน
ก็นั่งกินอาหารกันในร้านที่เกิดเหตุ
จังหวะนั้นค่ะในโจ้ขับกระบะมามากับภรรยาอายุยี่สิบเอ็ดและลูกสาววัยสองขวบ
หน้าร้าน แล้วเห็นกลุ่มในตามกับเพื่อนนั่งอยู่
แล้วเห็นว่าอ้าวนี่มันคู่อรินี่ ขนาดมากับเมียมากับลูกนะคะ
ไม่เว้นเลยเหรอ ขับรถไปกลับรถแล้วมาจอดสังเกตการณ์ตรงถนนฝั่งตรงกันข้ามร้านอาหาร
กลุ่มคู่อริเขานั่งกินข้าวกันอยู่อะค่ะแล้วก็จอดรถหน้าร้าน
ลงจากรถ ไปหากลุ่มของในตามและเพื่อนแต่ลงจากรถไปเอาปืนไปด้วย
แล้วก็ไปคุยกับกลุ่มของในตามกับเพื่อนลักษณะของท้าทายกันมีปากเสียงกัน
แล้วก็เริ่มจากการต่อย นี่ค่ะต่อยกัน
แต่ในโจ้ที่ลงจากรถไปไปต่อยเขาเนี่ยนะสู้ไม่ไหว
แต่ด้วยความที่ในโจ้พกปืนไปด้วยอะค่ะยิงใส่เลยอะ
ยิงเสร็จวิ่งกลับขึ้นรถกระบะไปอะคิดดู
เห็นหน้าลูกเมียบ้างไหมว่าเขามองยังไง
แม่ของผู้ตายบอกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยค่ะที่ลูกของเขาต้องมาตายแบบนี้
น้องชายของผู้ตายก็บอกว่าตอนเกิดเหตุก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
แต่ตอนเกิดเหตุเป็นจังหวะที่น้องชายลุกขึ้นไปคุยโทรศัพท์
ก็เลยไม่เห็นว่าฝ่ายไหนเริ่มก่อน เห็นอีกทีก็คือได้ยินเสียงปืนนะคะ ค่ะ
แล้วก็เห็นคนล้มลงไปอะค่ะแล้วก็ยืนยันว่าคนก่อเหตุ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่ชายของเขาโดยตรงนะ
แต่มีเรื่องบาดหมางกับในบอลซึ่งอยู่ในเหตุการณ์
ก็คือนั่งอยู่ในโต๊ะเดียวกันแต่คนที่มาซวยมารับกระสุน
รับเคราะห์แทนก็คือพี่ชายของเขาไงก็ต้องมาตายแทนเนี่ยค่ะ
แล้วก็น้องชายของผู้ตายบอกว่าที่ร่างของพี่ชาย
มีรอยกระสุนตั้งหกนัดนะคะ ไม่ใช่สามนัดอย่างที่เราบอกไปนะคะ โอ้โห
แล้วก็ฝั่งของพี่ชายเขาเนี่ยที่ถูกยิงเนี่ย
ยืนยันว่าฝั่งเนี้ยเขาไม่มีปืนในโจ้ฝั่งเดียวที่มีปืนลงจากรถไป

ป้องกันตัวต้องใช้ปืนด้วยเพื่อนไม่ใช่มีปืนพี่อืม
พี่ว่าจริงไหม ป้องกันตัวอะไรพี่ยิงหกนัดอะ
ยิงหมดแม็กซ์อะที่โดนหกนัดอะเขาจะจะยิงอีกคนนึง
เพื่อนพี่ผม ครับ จะยิงบอล ก็คือบอล
แต่ว่าบอลไม่ได้เป็นฝ่ายเข้าไปก่อนณตรงนั้น บอลบอลไม่ได้ห้ามไม่ได้เข้าไปห้าม
อ่าแล้วบอลทำอะไรอยู่บอลนั่งยืนอยู่ลุกขึ้นยืนที่โต๊ะ
แต่ไม่ได้เข้าไปในวงนั้น ไม่ได้เข้าไปห้าม
จะช็อกค่ะ เพราะว่าลูกไม่ได้มีเรื่องกับใคร
ไม่มีปัญหากับลูกแม่เลยเพราะลูกแม่เป็นคนสบายสบาย
ไปไหนก็ไม่เคยพกปืนไม่พกค่ะมันไม่ยุติธรรมเลยค่ะ
มันไม่ยุติธรรม แค่ ถ้าเขาโมโหแค่ยิงขาที่เขาวิ่งก็
น่าจะพอแล้วนะคะไม่น่าจะวิ่งไม่น่าจะเข้ามาซ้ำ
คือเขาพูดอยู่สุดท้ายที่ไปกินหมูกระทะค่ะ
เขาบอกว่าเขาจะไม่ไม่แต่งรถแล้ว เขาจะหยุดแต่งรถแล้ว
เพราะว่าเป็นหัวใจของเขาค่ะแต่งรถแล้วก็ชอบไปแข่งรถ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับเจ้าของร้านที่ร้านเกิดเหตุนะคะ
คืออยากรู้ว่าเหตุชุลมุนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
โจ้คนยิงถูกรุมทำร้ายหรือเปล่าหรือยังไง
เจ้าของร้านบอกว่ามันก็มีการทำร้ายร่างกายกันจริงแหละ
ที่หน้าร้านอะนะคะแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะของผู้ตาย
รุมทำร้ายในโจ้มือยิงนะคือบางคนก็ทำร้ายจริง
บางคนก็ห้ามแต่ถ้าในโจ้จะยิงเพื่อป้องกันตัว
ทีมข่าวของเราได้คลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะของร้านที่ผู้ตายเข้าไปนั่งกินข้าวกันนะคะ
คลิปนี้แหละค่ะ เห็นเลยว่าคนก่อเหตุไปจอดรถหน้าร้าน
นี่แล้วก็ไม่ได้ดับเครื่อง แล้วลงมาจากรถ
นี่เห็นไหมคะเห็นชัดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แต่ว่าเหมือนกับว่าทางฝั่งผู้ตายก็มีปืนด้วยหรือเปล่า
อันนี้เขาก็สังเกตการณ์จากภาพในกล้องวงจรปิด
ทีนี้เพื่อที่เราจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนได้ฟังเรื่องราวจากทั้งสองฝ่าย
เราไปเจอกับนายโจ้ผู้ก่อเหตุด้วยนะคะหลังจากที่เขาถูกจับแล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมา
โจ้บอกแบบนี้ค่ะว่าตอนที่เขาขับรถผ่านร้านข้าวเนี่ย
นายบอลคนที่เขามีเรื่องด้วยนะ ถือปืนยาวลักษณะคล้ายเหมือนจะยิงมาที่รถเขา
เขาก็เลยวนรถยูเทิร์นแล้วก็ตั้งใจจะลงไปถามในบอลว่า
จะยิงเหรอจะยิงก็ยิง หลังจากนั้นนะคะจบประโยคนั้นเขาบอกว่า
นายตามผู้ตายแล้วก็กลุ่มเพื่อนก็มาล็อกตัวเขาไว้แล้วก็รุมทำร้ายเขา
ทุกคนลากเขาออกไปจากรัศมีของกล้องวงจรปิด รุมทำร้ายเขา
ตอนที่เขาขับรถหลบหนีเขาบอกว่านี่ไงเห็นไหมเนี่ย
มีรถเขาเนี่ยมีรอยกระสุนเพราะเขาถูกไล่ยิงเพราะฉะนั้นกลุ่มผู้ตายมีปืนแน่นอน
เขาคาดว่าน่าจะเป็นลูกซองเพราะเขาเห็นว่ามันยาว อืม เราขับผ่านอะขับผ่านปุ๊บเราเห็นแล้วว่าบอลลุกขึ้นยืนขึ้นมาแล้วก็ชักปืน อืมมีปืนทุกคนเลย อืม ครับทุกคนครับชักปืนทุกคน ครับทุกคนจะยิงก็ยิง แต่ผม
เดินกลับไปที่รถ แต่บอกเมีย ให้เรียกลูกด้วยแล้วก็ให้รีบโทรหาคุณพ่อ ว่า จะเพื่อนเพื่อนกำลังจะยิงแล้วให้รีบมาล่ะดึงผมไปที่ จุดที่ไม่มีกล้อง แล้วก็นายนายตาม
ได้มาเดินมาอยู่ก็ชกผมปืนประมาณกับสิบบอกยิงใส่รถผม โดยที่ลูกลูกผมประมาณสองปี
และภรรยาอยู่รถด้วยผมก็เลยป้องกันตัว ยิงไปหนึ่งนัด
ทีหลังผมก็วิ่งไปแล้วพวกนู้นก็ยิงใส่ผม หน้าตาแล้วก็ผมว่า ลูกปืนมาผมว่า
หมอบใช่ไหมครับผมก็ นายตามผมก็พยายามจะหยิบปืนจะยิง
ผมว่าต้องจะเป็นป้องกันตัวเลยยิงซ้ำ
แต่ไม่เคยไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่เคยเป็นเพื่อนอะไรกันเลย

แต่รู้แค่ว่าเขาอยู่ในกลุ่มของในบอลที่เรามีปัญหาด้วย

มีปืนกันเป็นสิบคนนะ แต่ลูกชายผมไปคนเดียวนะ
ไม่ใช่ฝั่งนู้นออกข่าวข้างเดียว
ว่าลูกผมผิดอย่างเดียวไม่ใช่
ถามเช็คได้เลยตระกูลผม ไม่เคยละลาน
นี่ก็เสียงของคุณพ่อของผู้เกาะเหตุนะคะ
นายโจ้เนี่ยถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญา
แล้วก็พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผยหรือโดยไม่มีเหตุอันสมควรค่ะคือพอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยนะคะพ่อของนายโจ้นี่แหละ
พาลูกชายมามอบตัวพร้อมของกลางก็คือปืนเก้ามมและรถกระบะที่ใช้เกาะเหตุเมื่อเย็นวานนี้
แล้วก็ถูกคุมตัวไปทำแผนและขอประกันตัวชั่วคราวตั้งแต่คืนที่ผ่านมาค่ะ
นี่นะคะเวลามีปืนอะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันฮึกเหิมอะค่ะรู้สึกว่า
ครองโลกได้ทำอะไรก็ได้แต่ว่าอย่าลืมนะคะผลกระทบที่ตามมาเนี่ย
มันไม่คุ้มปืนนี่จริงแล้วมันควรจะมีเอาไว้ใช้สำหรับคนที่ต้องใช้ในหน้าที่เท่านั้นจริงนะ
แล้วก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมมีปืนกันแล้วก็ยิงกันอย่างเงี้ยทุกวันรายวันนะคะ ค่ะ